ในขณะที่เมื่อวานี้นายกรัฐมนตรีเนี่ย
มีการจัดเรื่องของการรับโทรศัพท์เรียรายเงิน
บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยใช่ไหมคะ
มุมนี้เลยคุณหญิงสุดารัตน์ลงพื้นที่เรียบร้อย ถูกต้อง ลงพื้นที่ไปหาชาวบ้านแล้ว ลงพื้นที่จุดเดียวกับคุณทัศนัยเมื่อกี้เลย แจละแม
ได้ไปกว่าสามร้อยล้านบาทช่วงค่ำเมื่อวาน
รัฐบาลจัดงานเหมือนกันคุณบินก็มาร่วมด้วยนะคะ
งานชื่อว่าร่วมใจพี่น้องไทยช่วยภัยน้ำท่วม
ซึ่งภาครัฐมีการระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรี
มีศิลปินดาราหลายต่อหลายคนนะคะ
มานั่งรับโทรศัพท์จากประชาชน
ยอดเขาบอกว่าสองร้อยหกสิบสามล้านบาทค่ะ
ตอนสรุปสี่ทุ่มรายการจบเมื่อวานนะฮะ
ใช่ซึ่งคุณบินเองก็พูดคุยกันนะว่า

มาสิคุณคอรมอมากันหมดนะ

ส่วนทางฝั่งพักเพื่อไทยค่ะอย่างที่บอก

เขาบอกแล้วไงว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อประชาชน
คุณลืมเหรอ

เขาก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพลเอกประยุทธ์

คือเมื่อวานเสร็จภารกิจจากอุบลนะ
ก็รีบมาเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้รับโทรศัพท์

คุณมีก็เลยตัดสินใจอ้าวมาได้งั้นบินมาเลย

ก็นั่งนกแอร์มาฟรีทุกอย่าง
แล้วก็มาร่วมรายการด้วยนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทธกภัยที่บ้านคูเดือเทศบาลเมืองจาระแม

แล้วก็พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมสูงมานานกว่าสิบวันใกล้

ก็คือลงมารับฟังปัญหาประชาชนลงมาให้กำลังใจ

ก็ไปนั่งบนหลังคากับชาวบ้านเลยนะ

แล้วก็กอดชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านร้องไห้นะฮะ
อันนี้เพื่อไทยเขาก็เดินสายอยู่เหมือนกันแถบอีสานนะครับ